คุณผู้ชมนี่กำลังจะพาไปดูค่ะที่นี่ค่ะ
คือมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตอนนี้น้ำมันท่วมมันก็ลำบากอยู่แล้วนะ
ปรากฏว่ามันมีผู้ชายคนนึงค่ะเขาเมาเมาละหนึ่งอารวาสละสอง
ไปเอากุญแจรถของชาวบ้านคือดึงหายไปเลยอะ
แล้วก็หนีตำรวจตำรวจค่ะต้องตามไปเพื่อที่จะจับกลุ่มตัว
แล้วโอ้โหตำรวจตามลำบากเหลือเกินไม้งามก็ต้องถือ
แล้วก็ต้องฝาน้ำท่วมเข้าไปเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปเอาไงวะเนี่ย แล้วเอาเขาใหม่ๆครับ ได้ครับ พ่อพิการ พ่อเดินได้เปล่า
ตรงไหนเขาจะให้ตรงไหนเขาจะเอามาให้ตรงไหน
ถนนใช่ไหม เอาเอาเอาเอามาให้เขาซะ เออเออ
คุณผู้ชมคะนี่นี่นาทีที่ตำรวจเนี่ยนะคะ
เขากำลังเผชิญหน้ากับผู้ก่อเหตุนะคะซึ่งบอกว่าจะให้พ่อเนี่ย
เอากุญแจรถที่ฉกมาไปคืนกับเจ้าของบนถนนหน้าบ้าน
แต่ทีนี้กว่าจะไปถึงบ้านได้เนี่ยนะตำรวจเองเนี่ยลำบากเหลือเกินค่ะ
เพราะอะไรต้องพายเรือนี่นี่อันนี้ต้องลุยน้ำแล้วน้ำอะ
น้ำจะจะเกือบเท่าเอวอยู่แล้วเห็นไหมเหนือเข่ามาแบบนี้
แล้วก็เนี่ยดูสิถือไม้พายแล้วก็เตรียมที่จะไปสกัด
ไปจับตัวชายเมาเพราะว่าเขาได้รับแจ้งไง
บอกว่าผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะเขาเมาเขาอารวาส
ถือมีดเดินไปมาชาวบ้านแถวนั้นเอาจริงเขาก็หวาดกลัวนะ
และที่สำคัญผู้ชายคนนี้เขาไปก่อเหตุ
ดึงกุญแจของรถกระบะคันนึงแล้วก็หนีด้วยหนีเข้าไปในบ้าน
จุดตรงนี้เนี่ยนะคะถามว่าอยู่ในพื้นที่ไหน
อยู่ที่บ้านปากคลองวัดที่หมู่แปดตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนา
จังหวัดนครนายกค่ะทีนี้ตำรวจก็ตามเข้าไปที่บ้าน
บ้านของเขาเป็นบ้านยกพื้นสูง
แล้วใต้ถูนบ้านเนี่ยก็มีน้ำท่วมอยู่สักประมาณ
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรทีนี้พอใกล้ตัวบ้านเนี่ย
ตำรวจก็ตะโกนตะโกนเรียกเอ๊เอ๊เอ๊อย่างนี้
ตอนนั้นเนี่ยในเอวัยสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
โงกหน้าออกมาเห็นตำรวจใช่ไหมแล้วก็บอกว่า
เดี๋ยวจะให้พ่อเอากุญแจรถเอามาคืนหลังจากนั้นค่ะ
นายเอ๋กระโดดลงจากบ้านแล้วก็วิ่งหนีเข้าป่าไปเลย
แล้วถามว่าพื้นที่ป่ามันแห้งไหมล่ะไม่ได้แห้งนะ
มีน้ำท่วมขังตำรวจก็พยายามที่จะตามหาตัวนายเอ
ตามอยู่นานเลยอะไม่เจอตัวก็ต้องถอนกำลังอะนะคะ
โอ้ เมายาบ้า อารวาสสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชน อ่า
ครับ ถือมีดถือมีดง้อม เดินตามถนนประชาชนก็หวาดกลัว
ครับ ต้องการให้มาจับเราอยากจับให้ได้แต่ว่า
พื้นที่เป็นน้ำ น้ำล้อมรอบหมดเลยพอจะถึงบ้านมันก็โดดหนี
โดดหนีก่อน พายเรือตาม เจอ ก็พายเรือตาม แต่ไม่ทัน
หาไม่เจอ เป็นป่าเป็นป่ามาดานรกไปหมด ครับครับ
ก็นี่ไงตำรวจก็พยายามเต็มที่แล้วว่าเอาไม้งามไปพายเรือไป
ลุยน้ำไปแต่ก็ไม่เจอตัวท้ายที่สุดก็ต้องถอนกำลัง
ทีนี้ไปถามเจ้าของรถกระบะที่โดนฉกกุญแจไปหน่อยค่ะไปถามคุณวิพาดา
สิริบุตรอายุสามสิบปีเธอบอกแบบนี้บอกว่าตัวเธอกับสามีเนี่ยนะ
ขับรถกระบะจะไปทำงานแล้วระหว่างทางเนี่ยสามีเธอก็จอดรถ
เพื่อที่จะลงไปทำธุระไม่ได้ดับเครื่องไงดังนั้นกุญแจมันก็คาอยู่
สตาร์ทเครื่องอยู่แบบนี้จังหวะนั้นน่ะนายเอ๋นะบึ้นมอเตอร์ไซค์ผ่านมา
มาถึงบิดกุญแจดึงกุญแจรถกระบะแล้วหนีไปเลยค่ะ
ทีนี้เธอบอกว่าตอนนั้นทำอะไรไม่ถูกเลยทำยังไงดีอะ
ก็ต้องไปเอากุญแจสำรองที่บ้านแล้วก็ขับกระบะคันนี้
ตามหาจนมาเจอบ้านของนายเอ๋หลังจากนั้นก็แจ้งตำรวจ
แต่แหมบ้านของนายเอ๋เนี่ยก็โดนน้ำท่วมโดยรอบ
ตำรวจก็เลยต้องลุยน้ำเข้าไปแบบนี้
เดี๋ยวไปฟังเสียงของเจ้าของรถกระบะหน่อยละกันค่ะ
เอากุญแจเรามาแล้วมันจะยังไงนะ

แต่มันจะเรียกค่าถ่ายมันบอกเรา

ก็เห็นคนอยู่แฟนแล้วก็

ปิดกุญแจรถเราไปเลยขี่หนีเรา

เพราะกุญแจลูกที่สองมันต้องอยู่ที่บ้านเรา
ไม่มีใครเอาไว้หรอกในรถสองดอก
ก็ต้องย้อนกลับไปแล้วก็ค่อยสืบมาจนจนมาเจออยู่ตรงเนี้ย
โหเนี่ยค่ะก็สุดท้ายคือได้กุญแจมาคืนนะ